ไม่ต้องเดาเลยเดี๋ยวจะพาไปดูข่าวแรกนะครับ
ไปดูพิธีกรรมความเชื่อที่สืบทอดกันมา
ของชาวตำบลคลองขนากจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งเป็นพิธีกรรมอะไรไปดูภาพกันครับ

เป็นพิธีแก้ผีโลงของชาวบ้านตำบลคลองขนาก
ที่บริเวณบ้านเลขที่ สามสิบหกทับเจ็ด หมู่สอง
ตำบลคลองขนากอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

ที่เห็นอยู่นี้ผมต้องเรียนให้ทราบก่อน

เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณก็คือ
หากครอบครัวไหนที่ได้ลูกชายเป็นคนแรกของครอบครัว
ก็คือลูกชายคนหัวปี
เมื่อลูกคนนี้พูดคำว่าหมู

ทางครอบครัวก็พร้อมที่จะสืบทอดในการทำพิธีแก้ผีโลง
โดยการหาซื้อหรือว่าล้มหมูตัวผู้หนึ่งตัว

เพื่อทำพิธีเส้นไหว้พร้อมด้วย
เหล้าขาวหนึ่งหายแล้วก็น้ำพริกเผาหนึ่งถ้วย
เพื่อทำพิธีเส้นไหว้แล้วก็นำชิ้นส่วนของหมูนั้นมาต้มให้สุกนะครับ
แล้วก็ให้เด็กชายคนที่เกิดเป็นคนหัวปีเนี่ย
ของทางครอบครัวได้กิน
เพื่อเป็นการเสริมสร้างแล้วก็เป็นการเสริมความเป็นสิริ
มงคลให้แก่เด็กและก็คนในครอบครัวด้วยนะครับ
ก็นำหมูทั้งตัวนี่แหละครับที่ได้ไปทำพิธี
แล้วก็ชำแหละแจกจ่ายทำอาหารให้แก่ย่าสนิทมิตรสหายพี่น้องเพื่อนฝูง
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมดังกล่าวแล้วนะครับ

คือถ้าสมมติว่าเด็กเรียกคำว่าหมูได้กินหมูได้

บางทีเขาก็จะทำมาตั้งแต่พอสองขวบสามขวบ
หรือบางคนที่ไม่พร้อมอย่างบางคนไม่พร้อมเนี่ย
บางบ้านที่มีฐานะคอนแคนหน่อยอะไรอย่างนี้
เขาก็จะผัดผ่อนไปเรื่อยแต่ต้องทำ
ถือว่าเป็นประเพณีของที่นี่นะต้องทำทุกคน
ถ้าไม่ทำแล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมี
ยังไงมันบางครั้งก็มีอันเป็นไปอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อ อืมย้ำนะมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อแล้วก็คนในพื้นที่ในละแวกนั้นน่ะเขาก็ย้ำนะว่าต้องทำแต่จะ ทำเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ละผัดผ่อน ค่ะอืม
แต่ก็ต้องทำเป็นตามความเชื่อของเขานะครับ
แล้วก็ชาวบ้านในคลองขนากนะครับจังหวัดอ่างทองเนี่ย
แต่ละที่เขาก็บอกเลยนะมีความเชื่อที่ก็แตกต่างกันออกไปเหมือนกัน
เพราะมีความหลากหลายของวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็วิถีชีวิต
ที่หลายคนเขาก็บอกว่าควรค่าแก่การอนุรักษ์กันเอาไว้
ทำเป็นเรื่องราวของความเชื่อบางทีทำไปแล้วมันก็สบายใจ
ใช่ถูกต้องเพราะเป็นเรื่องราวความเชื่อนะ

อย่างคุณชนะก็เป็นลูกชายคนโตใช่ไหม ใช่
ไหนพูดหมูสิ หมูหมูหมูหมูหมูหมูหมู
แม่ต้องล้มหมูอีกแล้ว ล้มให้กินทุกวันเลยตั้งแต่เด็ก
ไม่เคยล้มขนาดนั้นไม่ได้มีความเชื่อแบบนั้นทางที่บ้าน
แต่ว่าหมูล้มบ่อยไหม โอ้ประจำเดินเซเดินเซเตะขาตัวเองยังล้มเลย
อันนี้เรียกหมูล้ม อันนี้ไม่ใช่แล้วนะ ไป เอาล่ะ